วอเล็กบอลหญิงกันบ้างนะครับก็การันตีการเข้าชิงเหรียญทองเรียบร้อย
แต่ว่าเมื่อวานฟอร์มยังคงยอดเยี่ยมชนะเวียดนามสามเซตรวด
ทางโค้ชด่วนก็บอกนะครับว่าจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ทีมวอเล็กบอลหญิงนั้นต้องโฟกัส
ผลการแข่งขันเนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่ากับระบบการเล่นที่เตรียมเอาไว้ในการคัดเลือกโอลิมปิกนะครับ
ก็ไปติดตามกันได้นะครับจากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
ของคุณธนรัฐเฟื่องไทยกุลนะครับที่ติดตามวอเล็กบอลมาตลอดในช่วงหลายวันที่ผ่านมาครับ
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยยังคงเล่นได้ตามมาตรฐานของทีมนะครับ
ชนะเลิศเป็นที่แน่นอนแล้วหลังคว้าชัยชนะมาในสองเกมแรก
โค้ชด่วนเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในเกมนี้ส่งพรพันธ์เกิดปราดเป็นตัวเซต
อัชราพรคงยศและวัชริยานวลแจ่มลงเป็นหกคนแรก ส่วนทางเวียดนามไม่ได้ใช้ผู้เล่นตัวหลัก
ตบสาวไทยยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าเซตสองจะถูกเวียดนามทำคะแนนแซงไปได้
เอาชนะไป สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบ
หลังเกมโค้ชด่วนเผยว่าเวียดนามใช้อีกชุดลงเล่นกับไทย
เพราะต้องการเก็บผู้เล่นหลักไว้เล่นนัดชิง
ส่วนเรื่องของผลการแข่งขันไม่ได้สนใจเท่ากับการได้ทดสอบระบบของผู้เล่น
เกมนี้ทำไป ยี่สิบเจ็ด คะแนน
เผยว่าสภาพร่างกายกลับมาสมบูรณ์แล้ว
ภาพรวมก็ถือว่าสำหรับตัวหนูนะคะ
ก็ถือว่าดีค่ะเหมือนเราได้มาฝึกซ้อมก่อนที่จะไปคอดีไฟล์รอบมกราอีกทีหนึ่งค่ะ
ก็เกมนัดชิงเราจะเจอเวียดนามอีกทีนึงก็
เราก็น่าจะเล่นให้เต็มที่ค่ะแล้วก็ป้องกันแชมป์ให้ได้ค่ะ
เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
บุญมีกาสอนเสถ่ายภาพ ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์